เราก็ว่าเออรักจริงแล้วพิสูจน์ยังไง
ฉันจะได้รู้มั่นใจว่าเธอรักจริง
เขาก็บอกงั้นฉันวิ่งไปหาเธอสิ
เราทำภารกิจพิชิตรักนะครับ เพื่อพิชิตใจสาว
เรื่องนี้ต้องยิ้มคุณผู้ชมติดแฮชแท็กไว้แบบนี้
เรื่องราวดีในวันวาเลนไทย

เรื่องของพี่แมวกับพี่ยุ

ระยะทางพิสูจน์รัก หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร
พิสูจน์ใจฟันฝ่าอุปสรรคมาได้

คุณผู้ชมเราให้ดูบรรยากาศวันนี้เลยนะครับ
แมวของเราก็คือพี่สุเทพล้อมจิต
หนุ่มยะโสธรวัยห้าสิบสองปี
หนุ่มใหญ่ที่พบรักกันทางโซเชียล
กับพี่ยุพี่ยุคือพี่ธนภาเขียวอ่อนวัยห้าสิบหกปี
คุณผู้ชมพูดกันว่าถ้ารักมีจริงก็วิ่งมาหายุสิ
ก็คิดดูสิคุยกันผ่านทางติ๊กต๊อกตลอด
หก เดือนน่ะ แล้วพอยื่นยื่นข้อเขาเรียกว่าอะไรเออ

ใช่ยื่นสิ่งนี้ไปปุ๊บ
จริงพี่แมวมาจริงซ้อมอยู่สามเดือนนะคะ
แมวฟิตซ้อมฟิตซ้อมเราต้องอึดเราต้องทนนะ
วัดระยะทางก่อน หนึ่งพันสองร้อย กิโลไม่เป็นไร เดี๋ยวจะไปหาเธอถึงสตูล
ท้ายที่สุดพี่แมวเริ่มออกเดินทาง สิบสี่ มกราคม
กระทั่งผ่านมาหนึ่งเดือนตั้งใจว่าสิบสี่กุมภาพันธ์

คุณผู้ชมท้ายที่สุดสัญญาใจของทั้งคู่นะ
ประสบความสำเร็จเช้าวันนี้เลิกงามยามดีเจ็ดโมงสามสิบเก้านาที
ที่อำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูน
นี่พร้อมแล้วนะฮะพี่ยุพร้อมแล้ว
วิ่งในระยะทางสุดท้ายแค่สองกิโลเมตร
พี่แมวพี่แมวพร้อมวิ่งระยะทางสุดท้าย
พี่ยุก็พร้อมพี่ยุพร้อมรอรับพี่แมวอยู่

ฮะห้าสิบชีวิตมาร่วมขบวนวิ่งกับพี่แมว
ไปพร้อมกับพี่แมวว่าที่เจ้าบ่าว

ออกวิ่งจากสามแยกบ้านสะพานวา

ใส่ชุดสีชมพูพลึบกันทั้งงาน

ชมพูเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ฮะ

มาถึงที่ว่าการอำเภอบรรยากาศเปี่ยมล้นไปด้วยรอยยิ้มและความสุข
ท่านนายอำเภอทุ่งว่านะยิ้มรอตั้งแต่เช้าแล้ว
รอต้อนรับและมอบดอกไม้เป็นกำลังใจท่ามกลางเสียงเชียร์จากพี่ๆน้องๆ
ว่าให้ว่าที่เจ้าบ่าวถอดหมวกโชว์หน้าถอดผ้าโชว์ผิวพันธุ์หน่อย
คุณผู้ชมเพราะเมื่อวานอะไรพี่แมวไปไหนมา ไปตัดผมมา
ไปตัดผมไปโกนหนวดไปทำหน้าให้หล่อออร่าแบบนี้
เพราะวิ่งกันมาเป็นเดือนผ่านแดดผ่านฝนตรากตำหน้าก็ดำไปนิดนึง
แต่พอถอดหมวกออกมาเป็นยังไงคุณผู้ชมไปดูจังหวะนี้หน่อยนะฮะ ค่ะ
มาถึงตรงนี้นะครับ ก็ซึ้งใจ

ถอดเลยถอดเลยถอดเลยถอดหมวกออกเอาผ้าออกโอ้โชว์ความหล่อเสยผมนิดนึง

แล้วเนี่ยวันนี้เรียกพี่แมวได้แบบเต็มปากเต็มคำเพราะว่าตัดผมแล้วดูเด็กดูหนุ่มขึ้นจริง
คุณผู้ชมแต่ว่าการถอดหมวกไม่ใช่ไฮไลท์ของงานนี้
ไฮไลท์อยู่ตรงไหนรู้ไหม challenge นี้เลยค่ะ
ที่พี่ยุเขาบอกว่าเดี๋ยวจะใส่เสื้อสกรีนอะไรนะ
พิสูจน์รัก หนึ่งพันสองร้อย กิโลใช่ไหมแล้วก็เอาให้เพื่อนใส่ด้วย

แล้วให้พี่แมวเลือกคนไหนคือพี่ยุ
เนี่ยจังหวะนี้แหละ ใช่ค่ะทีแรกลุ้นมากเลยนะ
กับชาเลนส์นี้จะทำสำเร็จไหมแต่นี่โอ้โห
พุ่งตรงเข้าไปหาเลยค่ะแล้วก็สวมกอดกันแบบนี้
พี่แมวเขาตั้งใจว่าถ้าเกิดได้เจอน่าจะหอมสักฟอด

จวบไปจวบใหญ่เลยเหมือนกันค่ะ
โอ้ยก็จุ๊บกันเลยแบบนี้
สมกับ หนึ่งพันสองร้อย กิโลที่คิดถึงนะคะ
แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วม เปิดทางให้เจ้าบ่าวได้หาเจ้าสาวเลย เปิดทางด้วยครับคณะขอความร่วมมือเปิดทางให้เจ้าบ่าวได้มีเส้นทางเดินหาเจ้าสาวด้วยครับ ขอทางเลยครับขอทางเลยครับ

เร็วเข้า
โอ้โหคุณอาริยาน้ำตาคลออีกแล้ว ดูแล้วแบบดูแล้วแบบเออเขาดูแล้วซึ้งอะ
แม่ถ้าซูมได้จะให้ซูมตาคุณอริยาเลยน้ำตาจะไหลอะ ครับ ชอบอะไรแบบนี้คุณผู้ชม
มันมีความสุขไปด้วยนะคุณนะแล้วดูดิพี่ยุน้ำตาไหลเลยอะ
คุณตอนที่ให้ดูว่าคนไหนพี่ยุดูไม่ออกเลยมั้งแววตาพี่ยุนี่คือแบบดีใจอยู่มากอะค่ะแล้ว
ท้ายเนี่ยแสดงความรักกัน พอฝ่าฝูงชนเข้ามาได้ตรงเข้าไปหาแล้วก็กอดแบบนี้
แล้วเพื่อนคนที่มาให้กำลังใจกันก็กรี๊ดลั่นกันเลย
ใช่ค่ะ บรรยากาศแห่งความสุขครับ
คุณผู้ชมฮะสุขแค่นี้ยังไม่พอไปสุขกันต่อเลยนะฮะ

คุณว่าอะไรทั้งสองเป็นสามีภรรยากันแล้ว

แมวกับพี่ยุกล่าวขอบคุณชาวบ้านทุ่งว่าของจังหวัดสตูล
แล้วก็แฟนคลับทุกคนที่ติดตามเรื่องราวความรัก
กลายเป็นเรื่องราวดีในโลกโซเชียลเต็มไปหมดเลยนะ
รวมถึงหน่วยงานที่จัดการต้อนรับและจัดงานจดทะเบียนสมรสให้
และพี่แมวพี่ยุบอกขอให้เรื่องราวของทั้งคู่
เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนให้ความสำคัญกับครอบครัว
ความรักของคนในครอบครัวและอยากให้ทุกคนรักกันนะครับ

วันนี้ แบบ เราภูมิใจมากเลยตื้นตันมากที่เขาได้ ได้แสดง ความจริง
ใจ ให้กับเรา ปัญหาอะไรทุกอย่างที่ว่าเฮ้ยเราต้องสู้ไปด้วยกันโน่เราจะไม่มี
สู้เราจะบอกว่าเราพร้อมที่จะสนุกไปด้วยกันทุกปัญหาอะไรทุกอย่างค่ะ หลังหลังจากนี้เราจะไปอยู่ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ที่นี่ไหม เราจะไปอยู่
จากนี้ก็กลายเป็นเส้นทางความรักเดียวกันคุณ
คือพี่แมวฟันฝ่าเส้นทางมา หนึ่งพันสองร้อย กิโล
ฝ่ามาคนเดียวนะตากแดดตากฝนมาแบบนี้
แต่พอมาเจอกันแบบนี้คุณหลังจากนี้กลายเป็นเส้นทางเดียวกันแล้ว

ทีนี้สักขีพยานอีกคนที่สำคัญคือแม่ของพี่ยุฮะ
แม่พี่ยุเนี่ยโอ้โหปลื้มใจมากที่เห็นลูกสาวมีความสุข
แล้วก็ประทับใจความรักที่พี่แมวมีต่อลูกสาว
แม่ก็ขออวยพรให้ทั้งคู่สุขสมหวัง
และครอบครัวจะช่วยสนับสนุนกันต่อไป
กุญแจรถเหรอ มีผู้ใหญ่ใจดีค่ะ อะไรฮะ
นี่คันนี้เลยแล้วก็บอกว่าอ้าวพี่แมวพี่ไม่ต้องวิ่งต้องเดินแล้วนะ
ใช่ที่ขับรถรับสาวส่งสาวรับพี่ยุเลย
ใช่ค่ะแล้วนี่ก็ถามด้วยนะพอแต่งงานแล้วจดทะเบียนสมรสแล้ว
แพลนนั้นไว้จะไปเที่ยวจะไปฮานีมูลที่ไหนไหม
เขาจะไปนะ เขาบอกว่าเนี่ยอยู่สตูนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะไปหลีเป๊ะ
หลีเป๊ะนี่เป็นเมาดีฟเมืองไทยนะคะจะไปเที่ยวทะเลด้วยกันก่อน
เดี๋ยวหลังจากนั้นอาจจะไปใช้ชีวิตร่วมกันที่นครนายกนะคะ
แล้วอาจจะเดินทางท่องเที่ยวในประเทศนี่แหละฮะคือทั้งสองคนก็มีแบบหัวใจ
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเดียวกันนะ
ให้ฟังเพลงเพราะไปแล้วก็ดูมิวสิกนี้ไปนิดหนึ่งฮะ
ระยะทางพิสูจน์รัก หนึ่งพันสองร้อย กิโลพิสูจน์ใจ รักเราอยู่ที่ไหน
แมวจะเดินไปให้ได้เจอพิสูจน์รักให้ยุรู้
พิสูจน์ดูให้ยุเห็นรักของเราจะได้เป็น

ที่แท้จริงไม่มีเส้นระยะทาง

นครนายกพี่แมวพี่แมวไม่ต้องชวนพี่ยุเดินมาแล้วนะ
คราวนี้นี่คือนั่งเครื่องมาขับรถมาดีกว่านะ
ใช่นะฮะยินดีด้วยนะครับ